คุณแม่ท่านหนึ่งนะร้องเข้าไปที่สายด่วนของผู้ว่ามหาสารคาม
บอกแบบนี้บอกใครก็ได้ช่วยหน่อยนะเพราะลูกชายเนี่ยธาตุยา
แล้วลูกชายชอบทุบตีทำร้ายตายายจนบาดเจ็บ
ตอนนี้ยายอยู่โรงพยาบาลเจ้าหน้าที่บุกไปเลย

ก่อนจะค้นยาบ้าเจอต้องอะไรรู้ไหมฮะ

ทำไมคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ค่อยเข้าไปดูในห้องของผู้ชายคนนี้
มีโต๊ะหมู่บูชาครูอยู่นะครับ
แล้วก็จะเห็นหินก้อนหนึ่งที่ผู้ชายคนนี้บอก
นี่คือหินศักดิ์สิทธิ์ครับ
ถ้าเจ้าหน้าที่อยากจะค้นยาบ้าเจอ
ยกหินศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ก่อนนี่เมื่อกี้
ก้อนนี้เออเล่าที่มาก่อนครับ
ที่เจ้าหน้าที่ต้องบุกมาที่บ้านหลังนี้นะครับ
เพราะว่าคุณแม่ท่านหนึ่งร้องเรียนมาบอกว่า

แล้วก็ทำร้ายร่างกายคนในบ้านนะครับ
ที่บ้านที่ตำบลขามเรียงอำเภอกันธรวิชัย

เจ้าหน้าที่มาถึงก็เรียกคนในบ้าน
ก็คือนายพระรันยูฉิมโพกลางอายุยี่สิบเจ็ดปีให้เปิดประตูหน่อย

และอย่างที่แม่ร้องมาบอกว่าลูกชอบเมายา
ทำร้ายร่างกายคนในบ้านเป็นยังไง
ตอนเจ้าหน้าที่ไปนะเขาก็ยังพูดคุยปกติ
เจ้าหน้าที่ถามว่านี่เสพยาบ้าไปหรือเปล่า
เขายอมรับฮะเสพไปสองเม็ดครับพี่
เจ้าหน้าที่บอกไหนซุกซ่อนยาบ้าไว้ที่ไหน

เจ้าหน้าที่ก็เลยชวนคุยก่อนเรื่องของเนี่ย
การตั้งตำหนักหรือเปล่าเข้าทรงหรือเปล่านะฮะ
จนกระทั่งเขาก็ไว้เนื้อเชื่อใจใช่ไหม
เขาก็บอกพี่ผมมีของดีให้พี่ลองยกดู
ถ้าพี่อธิษฐานและยกหินขึ้นนะเดี๋ยวจะเจอยาบ้า
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำตาม

พี่ก็อธิษฐานนะอธิษฐานถามเอาครับ สมมติสมมติ สมมติว่า
พี่สิถามเพื่อนมันบ่พี่ก็อธิษฐานเลย
หรือว่าให้มันเบา มันขึ้นอยู่กับพี่อธิษฐานไหม เออปล่อยยาบ้าอยู่ บ่มีหรอกครับอยู่นี่ เรียนเลยว่าอยู่นี่บ่มีหรอก มันยกขึ้นยาก ปกติเราเสียไปจังแม่น เออยกขึ้นเนาะนั่น
นั่นยกหินขึ้นมาแล้ว

ฮะ อัน

บิ่งก่อนนี่ เออไปเข้า
ไป น้องหินขึ้นมาแล้วอะ อ่า ใส่กุญแจมือหน่อย เอากุญแจมือใส่

คือเจ้าหน้าที่ก็ค่อยคุยกับเขานะคุณนะ

และเจ้าหน้าที่ก็บ้าจี้ยกกับเขาด้วย
แต่เอาจริงก็เป็นเรื่องเป็นราวนะคุณ
ถ้าเกิดยกหินได้จะเจอยาบ้าอย่างนี้เหรอ?
เอาจริงเจ้าหน้าที่ค้นยังไงก็เจอคุณ

แต่เจ้าหน้าที่บอกโอเคโอเคถ้านายเชื่อแบบนั้นเดี๋ยวข้าจะยกหินให้
แล้วก็ยกหินจริงตอนแรกนึกว่ายาบ้าซ่อนอยู่ใต้ก้อนหิน
ไม่ใช่นะฮะเจ้าหน้าที่ก็ค้นหมดห้องแล้วครับ
ก็เจอยาบ้าสิบแปดเมตรอยู่ในกระเป๋าของเขานั่นแหละครับ
ถามว่าเอาจริงเจ้าหน้าที่ถ้าค้นดีก็เจอ
หินก็ศักดิ์สิทธิ์ไหมเนี่ยถ้างั้น
ไม่แล้วล่ะเจ้าหน้าที่ยกได้เบาวิวเลยนะครับ
คือเขาก็ยอมรับนะเขาทำร้ายตายายจริง
เพราะว่าตายายชอบหาว่าเขาเป็นบ้า
แล้วก็พูดไม่เข้าหูเขาก็เลยทำร้ายร่างกาย
ตอนนี้ยายถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็บาดเจ็บบนใบหน้านะ

ส่วนยาบ้าที่เจ้าหน้าที่ตรวจพบก็สิบแปดเมตร

ดำเนินคดีก่อนนะเรื่องของทำร้ายร่างกาย
แล้วก็สองเรื่องของการบำบัดก็ต้องว่ากันไปนะครับ